เอาล่ะมาดูสาวสองสาวสองที่ใช้เวลาแค่เสี้ยววินาที
ปลดสร้อยที่มีคุณค่าทางจิตใจของนักท่องเที่ยวชาวเบลเยียมถูกจับแล้วนะครับ
แต่ก่อนอื่นเราไปดูตอนที่เขาปลดสร้อยแวบเดียว
สวนจนทราบว่าสาวประเภทสองที่ก่อเหตุคือนายมนัสนันเพ็งวิชัยอายุสามสิบปี
เป็นชาวสุรินฮะนี่นี่เธอคนนี้แหละเธอคนนี้แหละที่มือไวซะละเกิน

คือหลังก่อเหตุเนี่ยเธอเรียกแท็กซี่
แล้วไปกบดานอยู่ที่อพาร์ทเมนต์ในซอยสุขสวรรค์หกสิบหก

ตำรวจจึงตามไปจับและตรวจยึดเสื้อผ้าในวันก่อเหตุได้
ก่อนที่ผู้ต้องหาจะหนีนะครับไปที่พัทยาชนบุรี
สอบสวนมณสนันยอมรับว่าก่อเหตุจริงแหละค่ะ
เนื่องจากไม่มีเงินค่ะติดพนันค่ะ
ได้สร้อยแล้วเอาไปไหนเอาไปขายค่ะ
ไปขายที่ร้านทองในซอยเจริญนคร๒๘
ได้เงินมาสองหมื่นหกนะฮะ
แต่สร้อยนั้นเนี่ยคือประมาณสักห้าหมื่นได้มูลค่าทั้งสร้อยทั้งจี้นะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
แล้วก็ฝากขังไปเวลาสิบสองวันเลย
ล่ะข้อหารักทรัพย์ในท้องที่สภ.เมืองพัทยาอีก โอ้โห
ล่ะปีนี้เนี่ยก่อนคดีนี้
ร่วมกันทำร้ายร่างกายในท้องที่สอนอนลุมพินีตรงนี้ด้วยฮะ